ทราบกันดีว่าโควิดสิบเก้ามันกระทบกับหลายอาชีพนะฮะ
ผมลงไปภูเก็ตมาไปเจอกับแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวแบบรถพ่วงข้าง
เขาบอกว่าช่วงปกตินะกำไรเขาต่อวันนะครึ่งหมื่น
แต่ตอนนี้กลายเป็นหนี้เป็นสินถึงแม้จะเปิดรับนักท่องเที่ยวมาแล้วก็ตาม
แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไหวหรือเปล่าติดตามพร้อมกันครับ
วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับ
แม้จะมีชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาบ้างแล้ว
แต่ก็อย่างที่เห็นแหละครับไม่ต่างอะไรกับเมืองร้าง

ร้านค้าร้านอาหารห้างสรรพสินค้า
ไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่ก็ปิดแบบนี้มาเป็นปีแล้ว
เห็นจะมีแต่รถขายอาหารแบบพ่วงข้าง
อย่างร้านก๋วยเตี๋ยวของป้าปัดนี่แหละครับ
ที่วิ่งไปวิ่งมาขายอาหารให้กับคนในพื้นที่

แต่วันนี้เหรอป้ามีแต่หนี้ครับ
เดือดร้อนหลายอย่างนะก็คือว่าเงี้ยคือว่าเคยเคยที่ได้อะเคยที่ได้แบบว่าเคยไปได้เป็นกรอบเป็นกำนะมันก็ไม่ได้อย่างนั้นแล้วไงเออคือว่า มันต้องใช้จ่ายภายในครอบครัวด้วยค่ะลูกเออเข้าใจไหม ก็ต้องกู้เขาเออใช่ไหมเออต้องกู้หนี้ยืมสินเขาแต่ป้าก็ต้องทนอยู่ จะเงียบขนาด
ผมก็เลยลองซ้อนท้ายรถป้าปัดออกไปขายก๋วยเตี๋ยวซะเลย
ก่อนจะขายได้แต่ละชามเล่นเอาเหงื่อตกเลยครับ

ก็ถือว่าขายยากเหมือนกันเนาะ
ยุคที่แบบสถานการณ์โควิดแบบนี้นะฮะ
แต่ไม่รู้กรุงเทพมหานครเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิด
แล้วผู้ประกอบการในกรุงเทพเขาอยู่กันอย่างไร
ผู้สื่อข่าวของเราพาลงพื้นที่ไปดูติดตามพร้อมกันกับคุณอัญชรีสิริมั่วครับ

ไม่มีลูกค้าไม่มี นักท่องเที่ยว
มันไม่มีการหมุนเวียน
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะดีขึ้น
แล้วมันก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ต่อไปได้ไหม

ก็รอดูไปเรื่อยอะค่ะไม่มีความหวังหรอก
เพราะว่าขนาดนี้ในทุกเรื่องมันก็ไม่จบสักทีนึง
นี่เป็นเสียงสะท้อนของร้านค้ารายย่อยที่ถนนข้าวสาร

แม้ยอดขายแทบจะไม่คุ้มทุนแต่ทางเลือกมีไม่มากนัก
จึงต้องทนต่อสู้กันให้ถึงที่สุด
เช่นเดียวกับธุรกิจโรงแรมร้านอาหาร

และเริ่มมีโรงแรมบางแห่งตัดสินใจปิดกิจการถาวร

เราไม่มีสงกรานต์มาสองปีแล้วนะตั้งแต่รอบแรกนะครับ
วันนี้ผู้ประกอบการเองต้องบอกว่า ปิดตัวไปเยอะ
แล้วก็บางคนก็คืนพื้นที่
คือเช่ามาเช่าตึกแถวมาทำเป็นห้องพัก

โรงแรมที่ทราบเลยนะครับขายทิ้งไปเลยประมาณสามโรง
อันนี้ก็ต้องบอกว่าผลกระทบของโควิด

อันนี้ไม่รวมกับกิจการร้านต่างๆที่ขายของที่ระลึก นะครับ
ปิดไปตั้งแต่ปีที่แล้ว ทุกวันนี้ก็ยังไม่เปิด
วันนี้เนี่ยที่จะไปฉีดวัคซีนนะครับอันนี้ตัวอย่างเลยนะ
ที่จะไปฉีดวัคซีนยังไม่มีค่ารถไปฉีดวัคซีนเลย
นะครับในส่วนของร้านพวกแผงลอยหับเล่แผงลอย
ยังไม่มีเงินที่จะนั่งรถไปฉีดวัคซีน
ก็ต้องมาขอความช่วยเหลืออย่างนี้
ต้องต้องเข้าใจว่าทุกคนเดือดร้อนแล้ววันนี้เขาไม่มีเงินแล้ว
นะครับไอ้เงินที่ภาครัฐช่วยเหลือเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเขาได้เลย
เนื่องจากว่าหนึ่งเขาต้องดูแลครอบครัว
ไหนจะค่าเช่าไหนจะลูกไหนจะค่าเทอม
ผลกระทบนี่ค่อนข้างเลวร้ายมากต้องบอกอย่างนี้
นายกควรที่จะเร่งเปิดนะครับข้อที่หนึ่ง
สองเข้ามาเยียวยาดูแลผู้ประกอบการจริงๆ
ผู้ประกอบการข้าวสารตั้งความหวังไว้ว่า
ภูเก็ตแซนบ็อกซ์จะเป็นโมเดลที่ดี
และขยายไปสู่พื้นที่อื่น
รวมทั้งถนนข้าวสารให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง

อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน คุณผู้ชมครับการที่ได้เห็นนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติมาท่องเที่ยวมาเดินเล่นอยู่ที่ริมชายหาดภูเก็ตมันเป็นบรรยากาศที่เราอยากเห็นแล้วก็น่าดีใจครับแต่ว่าเรายังคงวางใจไม่ได้กับสถาน
การโควิดที่ยังคงมีอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ภูเก็ตหรือว่าคนที่กรุงเทพทุกคนก็หวังอย่างเดียว และหวังเหมือนกันคือ ต้องการให้เรื่องนี้จบให้เร็วที่สุดครับ และพวกเขาจะได้สามารถกลับมาทำมาหากินกันได้เหมือนเดิม
พิชิตทุกเรื่องปากท้องสัปดาห์นี้

เป็นกำลังใจให้กับทุกอาชีพฝ่าวิกฤตไปด้วยกันนะครับ